คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันต่อค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตำรวจคุณนัทพงศ์ค่ะ

เรียกว่าล้วงคองูเห่ากันเลยคนร้ายเนี่ยไปขโมยกระเป๋าของตำรวจสพพลที่จังหวัด
แก่นข้างในมีสลากกินแบ่งรัฐบาลยี่สิบใบค่ะ โอ้โห นี่ครับได้กระเป๋ามาแล้ว คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเนี่ยค่ะจะเห็นเป็น ผู้ชาย สวมเสื้อ ยืดนะคะ มาแล้วเดินไปฝั่งตรงข้าม
เดินออกจากบ้านหลังนึงซึ่งบ้านหลังนี้ผู้เสียหายเขายืนยันบอกว่า
เป็นช่วงที่คนร้ายเอาทรัพย์สินของเขาไปแล้วไปซ่อนไว้ที่บ้านอีกหลังนึง
แล้วก็มาที่ร้านเกมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
นี่คือเขาไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยร้อยตำรวจตรีสุวรรณพิรมบูรณ์นะคะเป็นรองสารวัตรปราบรามสพโพ
ซึ่งตอนนี้เป็นผู้เสียหายก็พาผู้สื่อข่าวไปดู
เขาบอกว่ากระเป๋าเขาเนี่ยข้างในมีเงินสดสามร้อยบาท
แล้วมีสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกยี่สิบใบ
ตรงจุดนี้คือร้านแม่พรเป็นร้านนวดแผนไทย
อยู่ถนนเสริมสวาสตร์ที่ตำบลเมืองพลนี่แหละค่ะ
หมวดสุวรรณบอกว่าเมื่อวานตอนบ่ายแวะมานวดที่ร้านนี้
แล้วพักที่โซฟานี่แหละวางกระเป๋าเอาไว้ใกล้กับตรงที่ตัวเองนอน
แต่ตื่นขึ้นมาไม่เห็นกระเป๋าแล้วเจ้าของร้านก็ไม่รู้
ก็เลยขอดูกล้องวงจรปิดที่ร้านเกม
ร้านเกมอยู่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณยี่สิบเมตร
ปรากฏก็เห็นภาพอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
พบผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยอายุประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
เดินออกมาจากร้านเกมแล้วก็ไปที่รถกระบะที่จอดอยู่หน้าร้านนวด
แล้วก็เดินเข้าไปในร้าน สักพักหนึ่งก็สะพายกระเป๋าออกมา
แล้วเดินไปอีกฝั่งหนึ่งที่ตรงข้ามกับร้านนวด
หลังจากนั้นก็เดินกลับมาที่ร้านเกมส์แบบตัวเปล่าค่ะ
นี่คือนี่คือภาพของผู้ต้องสงสัยที่ผู้เสียหายเนี่ย
เขาไปขอดูกล้องวงจรปิดจากร้านเกมที่อยู่จากห่างจากตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ เมตรค่ะ ใน ครับ
ในกระเป๋ามีสลากกินแบ่งก็ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะคะมีอยู่ยี่สิบใบค่ะ
ผมมายืนเห็นมันมันพายกระเป๋ามาฝั่งนี้แหละมา
มันจะเห็นรถแดงคันนี้เลยจอดอยู่อย่างนี้
แล้วก็ขากลับมันก็เดินกลับแต่ไม่เห็นไม่เห็นกระเป๋าครับ
ก็เลยคิดว่ามันจะเอาของในกระเป๋าเราแล้วก็มันอาจจะโยนทิ้งหรือวางไว้แถวนี้ก็
พอนั้นก็มาดูก็เห็นกระเป๋าวางอยู่ในในนี้

ก็ที่ ที่หายไปก็มีลอตเตอรี่ประมาณยี่สิบใบ ที่หายไปมี
ลอตเตอรี่ยี่สิบใบเอาไปนะคะนี่ค่ะคุณกิติพงศ์สุนทรโรธเจ้าของร้านเกม
บอกผู้ชายคนนี้เป็นลูกค้าร้านเกมนะแต่ว่าขาจรมาเล่น
แล้วเวลาจ่ายค่าบริการก็จะเอาแบงค์ขาดขาดนะคะ
จ่ายแล้วก็จะใช้เงินเหรียญบาทมาจ่ายค่าเล่นเกม
ก็อยู่ในร้านเกมแบบนานมาทีนึงก็อยู่นานเลยนะคะ
คุยกันก็รู้ว่า มาพักอยู่กับญาติที่บ้านห้วยค้อใหญ่
วันนั้นเนี่ยก็มาเล่นเกมที่ร้าน
แต่ว่าช่วงบ่ายเดินออกไปจากร้านสักพักหนึ่ง
ก็กลับเข้ามาเล่นเกมต่อประมาณ สามสิบ นาทีแล้วก็วิ่งออกจากร้านไป
นี่คือ พฤติกรรม ในวันนั้นนะคะผู้ ต้องสงสัยไหม้บ้างเหมือนรอยจุดบุหรี่บ้าง แล้วก็
ตำรวจ น่า จะติดตาม ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้ไม่ยากนะคะ สภาพ ไม่สมบูรณ์นะครับขาดขาด
เพราะว่า ภาพจากวงจรปิดเนี่ยอันนี้รูปพรรณสันฐานหน้าตาเหมือน กับเงินที่เขาแบบ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ
ค่อนข้างจะชัดทีเดียวนะคะ
แล้วเป็นตำรวจคือผู้เสียหายด้วยคดีนี้นะคะ